เอาไหมเอาไหมหรือไง เออสนุกกว่าฮะ สี่ อ่า อ่า

สวัสดีครับ นี่คือรายการพิเศษต้อนรับวาระเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
เป็นรายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างไทยรัฐ Plus และ Branding นะครับ
วันนี้คุณอยู่กับนิวสุภาวันคงสุวรรณจากไทยรัฐ พลัส ค่ะ
พี่ตาคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
ซึ่งเป็นเกมที่เราจะหยิบเอาเรื่องที่สำคัญกับประชาชนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะถูกนำไปเป็นนโยบายเลือกตั้งที่ใกล้จะถึงแล้ว

แล้วก็จะชวนตัวแทนจากพรรคการเมืองสองพรรคมาทอยเต๋านะคะ

ซึ่งว่ากันง่ายๆเนี่ยมันก็คล้ายกับเกมเศรษฐีที่เรา

อ่าแต่ว่ากติกาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ครับ
ผู้เล่นผลัดกันทอยลูกเต๋าเพื่อเดินหมากตามจำนวนแต้มที่ได้
หากหยุดที่สถานที่ใดจะต้องตอบคำถามภายใน สอง นาที

ถ้าผู้เล่นเดินไปหยุดที่สถานที่ของฝ่ายตรงข้าม
เจ้าของพื้นที่มีสิทธิ์ถามหนึ่งคำถาม
หากฝ่ายใดหยุดที่ประตูดวงจะต้องทำตามสิ่งที่ระบุไว้
ถ้าหยุดที่กล่องสุ่มจะต้องตอบคำถามพิเศษ
ฝ่ายใดเดินผ่านจุดเริ่มต้นครบสองรอบก่อน

เราจะคุยกันถึงนโยบายที่เราพูดถึงกันมานานแล้ว
แล้วก็ในรอบหลายปีหลังเราก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันมากขึ้นนะครับ ค่ะ
นั่นคือนโยบายเรื่องปฏิรูปกองทัพนะครับ
ในตอนที่ชื่อว่าทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
และนี่คือแขกรับเชิญจากสองพรรคการเมืองของเราครับ

คุณรังสิมันต์โรม สสปาร์ตี้ลิสต์

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน
และความเท่าเทียมระหว่างเพศจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ

ขอบคุณที่ให้เกียรติผมกับน้องนิวนะครับ

ก่อนจะมีผู้เดินเราก็ต้องหาก่อนว่าใครจะได้เดินเป็นคนแรกนะคะ

เอาเลยครับพี่ทอยเลยฮะ หนึ่งครับ

ทอย เพื่อเริ่มเดินเกมได้เลยครับ ค่ะ

เราก็จะเห็นภาพเลยว่าเป็นรถแท็กซี่สีม่วงคันหนึ่งชนกับรถถัง

แกก็พูดถึงเรื่องรัฐประหารเอาไว้ตลอด

ที่สำคัญประเทศไทยของเราเนี่ยก็เป็นประเทศที่

คำถามถามคุณโรมอย่างนี้ครับว่า ครับ
เราจะทำยังไงไม่ให้กองทัพแทรกแซงการเมืองครับ
ผมคิดว่าหลักการก็คือต้องทำให้กองทัพอยู่ใต้พลเรือน
ปัญหาที่เรากำลังเจออยู่ว่ากองทัพเนี่
มีอำนาจในการสั่งการเคลื่อนย้ายกำลังพล
วิธีการในต่างประเทศที่เขาทำกันก็คือว่า
เราจะต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าคณะเสนาธิการร่วม
ซึ่งให้ตัวแทนของรัฐบาลนะครับ
อาจจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือเป็นนายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่นะครับ

เตรียมความพร้อมนะครับว่ากำลังพลจะต้องมีการฝึกอย่างไร
แต่ว่าในการสั่งการเคลื่อนย้ายนะครับ
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
เป็นหน้าที่ของคณะเสนาธิการร่วม
ซึ่งผมคิดว่าวิธีนี้จะแก้ปัญหาเรื่องของการรัฐประหารได้
อันที่สองเราต้องพูดถึงในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร

ซึ่งวิธีการที่จะทำให้ทหารโปร่งใสมากขึ้นได้เนี่ยนะคร
เราจะต้องมีฟังก์ชันที่เรียกว่าผู้ตรวจการกองทัพ
เพราะถ้าเกิดว่ากองทัพมีความโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้
ผมเชื่อว่าปัญหาดำมืดต่างๆที่เกิดขึ้นในกองทัพ
ซึ่งอาจจะรวมไปถึงเงินที่อาจจะผิดกฎหมาย
ที่ใช้ในการเป็นท่อน้ำเลี้ยงในเรื่องของการรัฐประหาร

แล้วก็อันที่สามผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือตรงนี้
คือการปลูกฝังในเรื่องของความรู้ความเข้าใจด้านประชาธิปไตย

อย่างที่ทุกคนทราบว่าโดยเฉพาะด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันมีปัญหามาก

เราก็จะเห็นข่าวต่างๆที่มันมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่เป็นระยะ
ดังนั้นถ้าเกิดเราแก้ไขหลักสูตรนะครับสร้างกองทัพแห่งยุคใหม่
ส่งเสริมในเรื่องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน
ผมเชื่อว่าการรัฐประหารนะครับคงยากที่จะเกิดขึ้นอีกต่อไปครับ

สี่ ค่ะรบ สี่ครับ
รบกวนหนึ่งสองสามสี่ฝากคุณลมเดินที่เก้าอี้หน่อยครับ

ถ้าเกิดตกที่กล่องสุ่มนะคะ คุณนี่ก็จะได้คำถามที่น่าสนใจทีเดียว

คือเขาชอบพูดกันว่าทหารเนี่ยคือรั้วของชาติใช่ไหมคะ
คำถามก็คือว่าคุณพี่คิดว่ารั้วของชาติเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
จริงผมคิดว่ารั้วของชาติมีอยู่สามส่วน
ส่วนแรกคือภาพใหญ่เนี่ยก็คือล้อมรอบประเทศ
เพื่อป้องกันการลุกรานหรือการคุกคามจากต่างประเทศ

ส่วนที่สองเนี่ยก็คือรั้วที่ล้อมความมั่นคงภายในประเทศนะครับ
ซึ่งก็มีความสำคัญเช่นเรื่องของความขัดแย้ง ที่เกิดจากการเมือง
ซึ่งเป็นเป็นสาเหตุหนึ่งที่มักจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำรัฐประหารตลอด
ส่วนที่สามเนี่ยเป็นรั้วที่มองไม่เห็นคือรั้วในโลกไซเบอร์
เป็นรั้วที่มีลักษณะของการลื่นไหลและการเคลื่อนไหว
แต่ว่ามันจะต้องเข้าไปในโลกออนไลน์ไปติดตามไปป้องกัน
แล้วก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วอาจจะเป็นการโจมตีหลักในอนาคตอันใกล้
มีทั้งรั้วที่มองเห็นและรั้วที่มองไม่เห็น ตอบตอบได้ด้วย สุดยอดครับ กะเอาฮาๆว่ามันตั้งอยู่ตรงไหน ตอนตั้งคำถามไม่ได้คาดคิดว่าจะมีคนตอบได้ เลยค่ะ สุดยอดเลย ค่ะค่ะ แปลว่าอะไร
ตรงไหน โอเค กลับไปที่คุณโรม อีกครั้งค่ะ เหมือนกัน ครับกลับไปที่คุณโรมครับครับก็
ตอบได้ด้วยสุดยอดครับแปลว่าอะไรจะเอามาหาว่าตั้งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
สั่นแล้วครับ คุณรอง อันนี้ยากกว่านะจริงๆชิ่งอย่างเงี้ย
อ่า สี่หนึ่งสองสามสี่ สี่ครับ
อาอาชีพประจำผมเลยฮะสมัยก่อน
รู้ รู้สึกคุ้นๆไหมอันนี้ คุกครับ คุ้นๆครับบรรยากาศคุ้นๆ
เมื่อเข้าคุกแล้วเท่ากับว่า ด้วยหนึ่งตา คุณ อี้จะได้เดินสอง ตา ต้องหยุดเดินหนึ่งตา เท่ากับ สองตา ติดค่ะ สาม โอเคสาม
ครับ ตากใบครับ หนึ่งสองสาม ค่ะ
ก็จริงๆ ถ้าเราพูดถึงตากใบค่ะ พี่ตาก็เป็นพื้นที่ที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนอืม
ครับ เหตุการณ์ที่จำได้ก็คือในปี สองพันห้าร้อย
คำถามก็คือว่าคุณอี้หรือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย จะแก้ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในกองทัพ อืม

คืออันนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวมาก
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
เพราะตอนนั้นมีการสูญเสียผมยังจำได้เลยนะครับ
ที่ไม่ใช่แค่ตากใบรวมกรือเสะด้วยนะครับ
ก็อันแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องสำคัญมาก
การมองว่าผู้ก่อความไม่สงบเป็นผู้ร้ายไปเสียหมดเนี่ย

เพราะว่ามันจะทำให้ท่าทีของรัฐของประชาชนเนี่ย
ปฏิบัติต่อบุคคลเหล่านั้นเสมือนหนึ่งว่าไม่ใช่มนุษย์นะครับ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเนี่ย
ในแง่ของการเปิดทัศนคติที่กว้างขึ้นว่าเขาเองก็มีสิทธิเสรีภาพในการเรียกร้อง
ถึงแม้ว่าการเรียกร้องของเขานั้นเราจะไม่เห็นด้วยนะครับ
เราก็ควรจะต้องใช้กระบวนการที่ละมุนละม่อม แล้วก็ใช้ความอดทนอดกลั้น
อันที่สองเนี่ยเมื่อเกิดเหตุลักษณะนี้จริงๆแล้วภาพใหญ่ของการแก้ปัญหานี้นะครับ
ก็มี สาม เรื่องหนึ่งก็คือเชิงโครงสร้างเรื่องของความเหลื่อมล้ำ
เรื่องของความอยุติธรรม เรื่องความไม่เข้าใจ เราต้องพยายามแก้ทีละเปลาะ
ความเชิงโครงสร้างก็มีทั้งโครงสร้างทางสังคมการเมืองและก็เศรษฐกิจ

ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนใน สาม จังหวัดหรือ สี่ จังหวัดเนี่ยดีขึ้นนะครับ

อันที่สองเนี่ยคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ
เพราะมีหลายกรณีนะครับที่เราทราบว่ามีปัญหาที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ค่อยครอบคลุม
แล้วก็ไม่ค่อยเป็นมิติที่เป็นประโยชน์ในแง่ของการช่วยเหลือ
ซึ่งกันและกันในแง่ของรัฐต่อรัฐ แล้วก็ประชาชนต่อประชาชน
แต่ว่าผู้ก่อความไม่สงบเองอาจจะได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มที่ไม่หวังดี
ที่แฝงฝังตัวอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยทำให้เรื่องของความมั่นคงปลอดภัยในเรื่องของการรักษาชีวิต
ซึ่งเท่ากับเป็นการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนไปด้วยเนี่ยเกิดขึ้น
อันที่สามเนี่ยเราต้องสร้างเครือข่ายด้านสิทธิมนุษยชนที่เข้มแข็งขึ้นให้กับภาคประชาสังคม
เพราะว่าผมคิดว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วม
แล้วก็จะเป็นไปดีที่สุดก็คือว่าประชาชนต้องทรงพลัง
ต้องติดความรู้ติดอาวุธทางปัญญาต่อประชาชนมากขึ้น
ค่ะ เรามีบ้าน ของตัวเองแล้ว คนละหลังครับ
คุณอี้ไปต่อครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ

แน่นอนพอเราพูดเรื่องกระทรวงขึ้นมา

และสิ่งที่จะมาพร้อมกันก็คือเรื่องงบประมาณ
คำถามก็คือว่าการซื้อยุทโธปกรณ์
จะทำยังไงให้ให้การเอาเงินภาษีจากประชาชน
ไปซื้อสิ่งเหล่านี้โปร่งใสตรวจสอบได้

หนึ่งก็คือตั้งแต่ขั้นตอนในการให้ความสำคัญและจำเป็นเนี่ย
ผมคิดว่าการที่จะมีกลไกในการปรึกษาหารือกันอย่างเข้มข้น

ก็จะต้องถกเถียงกันเยอะพอสมควร
แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าทรัพยากรที่จะเป็นผลประโยชน์ของชาติ
ยังมีความจำเป็นที่ต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ไป
แต่ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันก็ต้องปรับรูปแบบ
ซึ่งมันจะสอดคล้องกับเรื่องของการลดขนาดกองทัพ

ก็อาจจะจำเป็นต้องไปทุ่มกับเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบมันอาจจะแตกต่างจากการรับรู้ในสมัยก่อน

ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องมีกระบวนการที่
เข้ามาประเมินว่างบประมาณต่างๆเนี่ยมันสอดคล้องสมดุล
กับเรื่องของความคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ
แล้วก็มันมีความโปร่งใสหรือเปล่า ซึ่งอันนี้คือหัวใจสำคัญ
ผมคิดว่าถ้ายิ่งเพิ่มความเป็นประชาธิปไตยในกองทัพ

แต่แน่นอนครับอาวุธเนี่ยจริงๆมันก็มีไม่กี่ประเทศที่เราเป็นคู่ค้าสำคัญ

เพื่อสร้างพันธมิตรเพื่อสัมพันธภาพที่ดี แล้วก็การให้ความรู้และในหน้า
คตเนี่ยถ้าถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยเราต้องสร้างผู้ที่
ตัวกลางครับ ครับ ครับ เลขสี่นะครับ หนึ่งสองสามคงต้องขอช่วยแล้วครับ เอาละครับสี่ สี่

ทางการทหารทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในยุคที่พูดง่ายๆว่าเรา ยังเป็นเด็ก ยุคสงครามเย็นเพราะฉะนั้นคำถามของเราที่จะ ยุคสงครามเย็น

คืออะไร ถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลได้เป็น
รัฐบาลเนี่ยจะจัดการกับ

ถ้าเรามองในมิติของความมั่นคงเนี่ยจริงๆเรามีหน่วยความมั่นคงจำนวนมาก
หน้าที่หลักของกอรมนก็คือว่าให้ผมประเมินนะ

อย่างแรกคือประสานงานหน่วยงานความมั่นคง
อย่างที่สองก็คือจะตั้งมวลชนทำงานในเชิงมวลชนต่อไป
แนวคิดก็คือว่าคุณใช้การเมืองนำการทหาร
เพื่อเป็นรากฐานให้คนต่อต้านคอมมิวนิสต์
แต่ยุคนี้นะครับเราอยู่ในช่วงเวลาที่
ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้นะคร
ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง

ในเรื่องที่ว่ากรมนจะต้องมาจัดตั้งประชาชนมาในเรื่องของการที่จะป้อนความคิดอะไรต่างๆ

ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจำเป็นต้องยุบกรมนเพราะอีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอ
ก็คือว่ากรมนเนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างนะครับที่ทำให้ผู้ที่มีความคิดในเรื่องของอำนาจนิยมเนี่ย
ใช้กอรมนในการที่จะสั่งการหรือแทรกแซงการทำงานของพลเรือนนะครับ

ดังนั้นเนี่ยนะครับบทพิสูจน์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่กรมนนะครับใช้ในการปฏิบัติการในทางทหารแล้วก็หลาย ๆ อย่าง
ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องยุบกอรมนแล้ว
ค่ะ ต่อไปก็ถึงตาของคุณอี้ที่กำลังนำอยู่นะคะ

ซึ่ง ถ้าเรา พูดถึงบ้านพักทหารเนี่ย ไปอยู่ด้วย เลย

ซึ่งก็มีที่ดินทั้งส่วนที่ใช้ประโยชน์ทางธุรกิจ
กับที่ดินที่มันกลายไปเป็นเหมือนสวัสดิการ ของข้าราชการอืม

ก็เลยอยากถามว่าจำเป็นไหมที่กองทัพหรือทหาร
จะต้องมีสวัสดิการพิเศษเหนือกว่าข้าราชการอื่นๆนะครับ
สวัสดิการนี้เช่น สนามกอล์ฟสโมสรบ้านพัก
ผมคิดว่าสวัสดิการน่าจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะ
ส่วนแรกนี่คือสวัสดิการที่เป็นการจูงใจ

ตอบแทนคือขอบคุณที่ได้ทำงานมา

เพื่อที่จะดูแลในแง่ของความมั่นคงปลอดภัย
เพราะอย่าลืมว่าบางทีทหารออกไปปฏิบัติการอะไร

ถ้าอยู่ในรั้วรอบขอบชิดเดียวกันก็อาจจะช่วยได้
อันที่สามเนี่ยก็เพื่อเป็นการพาณิชย์ที่เราเป็นห่วงกันเนี่ย

แล้วมันก็อาจจะเกิดไปแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ
อย่างกรณีที่เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดที่จังหวัดหนึ่ง

คือเป็นโครงสร้างอำนาจที่มันกดทับผู้น้อย
ทำให้เกิดความอัดอั้นอึดอัดต่างๆ

ผมคิดว่าก็ค่อนข้างมีความชัดเจนว่ายังมีความจำเป็นอยู่

ผมคิดว่าต้องมีกระบวนการทำให้เป็นลักษณะของรัฐวิสาหกิจ
คืออาจจะมีการให้ภาคเอกชนหรือเอกชนเองเนี่ยเข้ามามีส่วนในการจัดการ
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็บริหารแบบมืออาชีพ
เพื่อลดทอนการใช้โครงสร้างอำนาจแบบทหารที่มีการกดทับ
เปลี่ยนไปสู่อำนาจในการเปิดกว้างแล้วก็แนวราบมากขึ้น

คุณอี้จะมีสิทธิ์ถามคุณโรมเกี่ยวกับเรื่องงบกองทัพนะคะ

เกี่ยวกับงบกลาโหมใช่ไหมฮะเอ่อ
จริงต้องบอกว่างบกลาโหมตอนปี
สอง ซึ่งเป็นปีแรกที่มีสภาชุดล่าสุดนะครับ
งบประมาณจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น กว่าล้านนะครับ

ตอนที่อนาคตใหม่จนถึงก้าวไกลเราวางเป้าไว้เนี่ย

งบประมาณของกองทัพเนี่ยให้ได้สักห้าหมื่นล้านนะครับ

ผมคิดว่าการทำงบประมาณให้โปร่งใสเนี่ย

ตั้งแต่หนึ่งเวลาเราดูว่าแนวนโยบายในการซื้ออาวุธอะไรต่าง

ทำไมมันไม่ได้มาจากการถกเถียงของประชาชนเลย

ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรามีสภากลาโหม

แน่นอนอาจจะบอกว่ามันมีความเชี่ยวชาญนะครับ

ก็คือการยุบในส่วนของสภากลาโหม

เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบต่อประชาชน
แล้วผมคิดว่าวิธีการแบบนี้นะครับ
มันจะทำให้เราสามารถที่จะบริหาร

ในลักษณะที่จะมีการปรึกษาหารือกับ

ริง เจ้มจ นมากเลย นะคะ ใครเต็ มจนมากตาใครแล้วเนี่ยผมฟังเพลินเลย ตาคุณอี้ครับได้ อ๋อ

ครับหนึ่งสอง อ๋อหนึ่ง สองสามอุ้ยเวที

คำถามก็คือคุณนี่คิดอย่างไรที่กองทัพเนี่ยนำที่ดินรัฐไปใช้ในเชิงธุรกิจเสนาพาณิชย์
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับ แล้วก็ควรจะต้องเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างได้แล้ว
นะครับผมคิดว่ากองทัพเองก็คงจะต้องตระหนักรู้ถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในข้อนี้
มันก็ต้องมีอาชีพเสริมให้เขาทำหรืออาชีพอื่นที่รองรับเขา
เช่นว่าสมมุติว่าพูดถึงลุมพินีด้วยก็ได้หรือว่าที่จะเห็นชัดเนี่ยคือนักบิน
สมมติเราสร้างนักบินมาจากโรงเรียนเรือนะครับอากาศสร้างมาจนถึงพันเอก
นาวาอากาศเอกเนี่ยอายุประมาณ สี่สิบ กว่า แล้วเราบอกว่าเราไม่อยากให้มีนายพลเยอะไป
เราอยากให้เขาออกไว้หมดแต่ว่ามันก็จะมีการจ้างออกหรือว่ามีการโยกย้ายเข้าไป
ไปยังหน่วยงานอื่นที่รองรับ เช่นว่าไปขับพาณิชย์นาวี หน่วยงานกองบินพลเรือน
เพื่อให้เป็นลักษณะว่าเขายังสามารถทำงานในสายอาชีพที่เขาถนัดมา
ฝึกมาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะฮะ
ปีเขาก็ชำนาญมากเลย แล้วก็มีเงินเดือนมีอัตราจ้างมีอะไรต่างๆที่พอสมควรนะครับ
เพื่อเวลาที่เราต้องการคนเหล่านี้เพราะอย่าลืมนะครับ
แต่ไม่มีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ นะครับแล้วจะไปฝึกเอาในวันสองวันเดือนสองเดือนไม่พอ
มันต้องฝึกมาเป็น สิบ ปี แล้วก็การเรียนรู้การชำนาญการตัดสินใจ
การเข้าใจยุทธวิธียุทธศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันไม่ง่าย
เพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะผ่องถ่ายโยกย้ายถ่ายโอน แล้วก็คู่ขนานไปกันกับการพัฒนากองทัพที่ก้าวหน้า
กองทัพที่มีความทันสมัย กองทัพที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม
ผมคิดว่ามันจะต้องมีองค์กรหรือกระบวนการอื่นที่โปร่งใส
และเราก็ควรจะมองกองทัพในแง่ของการเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างทางสังคมที่ที่สำคัญ
ต่อไปเลยครับ คุณลมครับ
อยากจะมีบ้านเพิ่ม จังเลย อยากจะมีบ้านเพิ่มนะครับ
ไปให้ไกลครับ ผมบอกแล้วผมอยู่ แถวนี้แหละ ตายแล้ว
สอง ถูกไหมผมเข้า ถูกไหมแล้ว ผมต้องมานี้ฮะ

คุณโรมเขา
ตก ร่อง ไปเข้าคุกนะครับก็ หยุดหนึ่งตาครับเข้า คุกโอ้ ครับโอ้

มันจะดีเหรอครับผมว่ามันไม่สนุกเลยนะ
กติกาครับคุณคุณอาจจะเข้าคุกก็ได้ครับใจเย็นครับ โอเคครับเนี่ย หกครับ

กลับมาเสมอกันกลับมาที่ตาคุณลมคุณอาจจะเข้าคุกนะครับ

๔ครับ

เร่งครับห้าครับ ไปครับ หนึ่ง สอง สาม ห้าครับห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้า

ชะตาชีวิตคุณโรมอยู่ในมือน้องนิว
น่าสนใจมากค่ะว่าคุณโทนจะตอบได้หรือเปล่า
คือเวลาเราพูดถึงทหารในโลก ทั่วไปเนี่ยครับ
ก็มีทหารดังๆตั้งหลายคนนะคะ
อย่างประเทศไทยเราก็มีบิ๊กป้อมบิ๊กตู่ใช่ไหมคะ
แต่ว่าอยากจะทราบว่าทหารคนนี้คือใครค่ะ

เอาว่าเป็นทหารคุณคุณโรมทราบไหมว่าเป็นใคร

เอาแล้วคุณต้น หัวเราะ ผม ผมอยากให้ผมอยากให้เห็นทีมงานตัวนี้มาก
ตอนนี้ทีมงานนั่งอมยิ้มกันแบบอะต่อต่อต่อ

ฟอร์ดเนี่ยเข้ามาช่วยสหรัฐอเมริกาในการผลิตอาวุธเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
นายพันอยู่ที่กองทัพสหรัฐอเมริกาแน่ๆ

คือตัวละครเอกในแอนิเมชันเรื่อง
เป็นผู้ที่ได้รับฉายาว่า วีรบุรุษแห
ในบ้านที่โคลาดครับ
จริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงโคราชเนี่ย

กราดยิง โคราชธานี ซึ่ง กราดยิงโคราชใช่ใช่
จริงแล้วเราก็มีเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดจาก

ทำให้คนเนี่ยเริ่มมาตั้งคำถามเยอะขึ้นแล้วค่ะครับ

ปืน เพราะฉะนั้นคำถามก็คือจะแก้ปัญหา
เหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นจากทหารอย่างไรดีคะ
ก็สามข้อนะครับข้อแรกเนี่ยนะครับผมคิดว่า
การที่จะจำกัดการใช้อาวุธของทหาร

เพราะว่ายามปกติเนี่ยไม่ควรจะมีอาวุธที่รุนแรงอาวุธสงคราม

และคนที่จะเข้าถึงต่างๆต้องป้องกันอย่างมิดชิด

เพราะว่าการร้องเรียนการตรวจสอบ

ถือว่าเป็นผู้บัญชาที่ที่สูงกว่าหลายขั้นด้วย

ผ่องถ่ายความกดทับกดดันต่างๆเนี่ย

หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ดูแลในขณะนั้น

การกดขี่ข่มเหงในกลไกในค่ายทหารเองนะครับ

เนี่ยในเรื่องของกรณีที่

การดำเนินการกับผู้ที่ใช้อาวุธสงคราม

หรือแม้แต่การจัดการอย่างเร็วที่สุด

เรื่องของมาตรการการพกปืน
นะครับแล้วก็เอาบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดจริงจัง

เอางี้กองทัพในฝันคืออะไร กองทัพในฝันก็คือเราอยากเห็นกองทัพโฟกัสกับ
ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของกำลังรบ พูดกันตรงๆ
คือกองทัพเนี่ยหลักการก็คือว่ามีไว้ในยามที่มีสงคราม
มันเป็นยามที่คุณอาจจะสูญเสียบ้านเมือง
ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีกลุ่มกำลังที่มีความเป็นมืออาชีพ
ดังนั้นเขาควรจะโฟกัสการพัฒนาเรื่องนี้
ทีนี้เนี่ยพอกองทัพต้องมาโฟกัสกับเรื่องธุรกิจ
ต้องมาโฟกัสกับเรื่องสนามมวย

นะครับผมคิดว่ามันไม่ใช่ภารกิจของกองทัพ
กองทัพยุคใหม่ควรจะโฟกัสกับแค่ภารกิจของตัวเอง

แนวคิดของพรรคก้าวไกล คือการเอาเข้ามาอยู่ในการดูแลของกระทรวงการคลัง
แน่นอนบางธุรกิจถ้ามันไปต่อไม่ได้นะครับมันอาจจะต้องเลิกไป

อันไหนที่มันสามารถเอามาต่อยอดทางธุรกิจได้
มันก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาเพื่อหาเงินเข้ารัฐ
วันนี้ปัญหาสำคัญของบรรดาธุรกิจพวกนี้
มันเกิดเงินจำนวนมากที่บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีความโปร่งใสแค่ไหน
เราไม่รู้ว่าเงินเหล่านี้มันไหลเข้าไปอยู่ในการพัฒนากองทัพมากน้อยแค่ไหน
ทหารชั้นผู้น้อยนะครับได้มากน้อยแค่ไหน
หรือสุดท้ายเนี่ยมีแค่เฉพาะระดับนะครับชนชั้นนำของกองทัพเท่านั้น
ที่อาจจะเป็นคนได้ผลประโยชน์ทั้งหมด
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราเข้ามาสู่กระทรวงการคลังรายได้ต่างๆนะ
สามารถที่จะถูกใช้เพื่อพัฒนากองทัพ
เพื่อทำให้กองทัพนะครับมีการพัฒนาที่ดีขึ้น
และส่วนสุดท้ายที่ผมคิดว่ากองทัพควรพัฒนานอกจากเรื่องของการฝึกกำลังรบอะไรต่างๆ
ผมอยากให้คิดถึงในเรื่องของการลงทุนเรื่องของการพัฒนา
ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขาใช้เงินงบประมาณของกระทรวงกลาโหมจำนวนมากนะครับ
นอกเหนือจากการฝึกแล้วเนี่ยคือการพัฒนากองทัพให้มีความทันสมัยมีความแข็งแกร่ง
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องคิดต่อไปในเรื่องของอนาคต
คือการทำให้กองทัพเนี่ยเข้าสู่ยุคดิจิทัลยุค
ที่มันต้องคิดถึงการรบที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้น
นะครับ มาต่อ คุณ อี้ครับ เชิญครับคุณรวมจะครบรอบแล้วนะครับคุณ รวม ใกล้จะ ทันแล้วฮะ หนึ่ง ครับ ตากใบ ครับ ที่ตัวเอง ครับทอยซ้ำ ครับ อ่านี่ รีบเดินครับเป็นเป็น option รีบเดิน ไปที่หกครับ หนึ่ง ไปต่อ ค่ะ คุณอี้ใช่ไหม อ้าว ใคร ผมอ๋อผมเหรอฮะอ๋อดีใจ มากหนึ่งค่ะ ซึ่ง เป็นที่ของตัว เองเพราะฉะนั้นทอยซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตากไฟอีกแล้วก็ ก็ได้ไม่ต้องอ๋อทำทำขอบคุณมากครับ โอ้หกค่ะ หนึ่งสองสาม
และกี้พับอัลละครับ
โอเค ผมไม่เห็นนะ ผมสุ่มๆมั่วๆ

ถ้าเกิดว่าได้คำถามก็แปลว่าโยนให้คุณลุง

เข้า คุกครับ รู้ รู้สึกคุ้นๆไหมอันนี้

ผมบอกแล้วผมอยู่ แถวนี้แหละ ตายแล้ว

มีแบบการ์ดนิรโทษกรรมไหมคะ
โอเคครับหยุดเดินหนึ่งตาครับ

ซึ่งถ้าคุณอี้ ได้ถึงสองเนี่ยคุณอี้ชนะไปเลย เก้า

แต่ว่าไหนๆมาแล้ว ถ้าถ้า

จริงเป็นสิทธิ์ของคุณโรมที่จะถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องรัฐประหาร

เราต้องพยายามไม่สร้างเงื่อนไขที่จะเป็นข้ออ้างในการประหาร

อย่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ รสช.
ถัดมาเนี่ยปี สี่เก้า สิบเก้า กันยาก็ดี ห้าเจ็ด ก็ดี
เรื่องความขัดแย้งจนนำมาซึ่งความแตกแยก ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นนัยสำคัญคือว่าความแตกแยกที่ว่าเนี่ยมันนำมาซึ่งการสูญเสีย
การใช้กำลังใช้อาวุธ อันเนี้ยข้อนี้เป็นข้อที่ผมเห็นความสำคัญมากว่าทำอย่างไรเรามีหน่วยงานกลาง มีกระบวนการกลาง

หรือว่าคนกลุ่มที่สามารถช่วยยับยั้งภาวะการสูญเสีย
หรือการก่อจราจรหรือสงครามกลางเมืองได้

เพราะชีวิตของประชาชนแต่ละคนเนี่ยมีความสำคัญมาก
และอันที่สามเนี่ยคือเรื่องของกลไกอิสระที่ไม่ฟังก์ชันนะครับ
แล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็คือการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ข้อนี้ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องของข้ออ้าง
เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้องไม่สร้างเงื่อนไขใดๆ
แต่ก็บอกว่าทำไมต้องมาห้ามประชาชนไว้ไม่เข้าแน่นอนครับ

อันแรกเลยฝ่ายการเมืองต้องสุจริต

ด้วยการไม่ส่งเสริมเรื่องการทุจริตใดๆ
แล้วก็ทำนักการเมืองตั้งแต่การคัดกรองกัน

อันที่สองเนี่ยเราต้องแยกอาวุธหรือกองกำลัง

ออกจากเมือง ให้ไปอยู่ไกลที่ใกล้เมืองสุด

อันที่สามเนี่ยก็คือกลไกในการที่จะเอาผิด

ซึ่งแน่นอนเขาฉีกรัฐมนูลเขาบอกเขาเป็นรัฐาธิปัตย์
ซึ่งเป็นศาลอาญาระหว่างประเทศ
เพื่อปกป้องคุ้มครองประเทศไทยจากการที่
กลุ่มทหารจะก่อการหรือยึดอำนาจ

เดี๋ยวนี้มันก็มีวิธีการปฏิบัติการทางจิตวิทยา
ซึ่งผมคิดว่าเราก็ต้องทำงานคู่ขนาน

ก็คือเรื่องของการไม่เขาเรียกว่า

ผมคิดว่าก็ยังเป็นประเด็นอยู่ที่ทำให้กองทัพรู้สึกว่า
เขายังต้องรักษาความมั่นคงของประเทศต่อไปครับ
เพิ่มนิดได้ไหม ได้อีกหน่อยแล้วกันอะ ครับ

แล้วเราก็ทำงานใน การเมืองที่เป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
นะครับ และผมก็เป็นคนหนึ่งที่มาต้านรัฐประหารตอนที่เกิด

แล้วอย่าอย่าลืมว่าในในในบรรดาสี่ข้อนี้
มันก็จะมีฐานประชาชนที่เขารู้สึกว่า

จึงมีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่สนับสนุนอยู่

คือไม่ให้เราคงห้ามไม่ให้ประชาชนขัดแย้งกันยาก
แต่ว่าทำไงไม่ให้ขัดแย้งและนำไปสู่ความรุนแรง

ไม่ปลุกปั่นไม่ปลุกระดมไม่ยุยงอะไรต่างนะครับ
แล้วก็ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกเกลียดชัง

คือเขาเรียกว่าประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือ

ได้บ้านไปกี่หลังเนี่ยห้าหลัง ของคุณ คุณ ลม คุณลมได้ ห้า หลังห้าหลังครับแต่ แต่ผมได้สถานที่ราชการนะฮะ
ไปสองหลังแต่ว่าได้มีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่สองสามรอบ ตามกติกาครับ ผู้ชนะ พูดกับประชาชน ค่ะค่ะ ผู้ ชนะจะได้ อ่าพูดอะไรก็ได้เป็นเวลาหนึ่ง ครับ
หนึ่งนาที ได้ สามสิบ วินาที ไม่ต้องพูดกับผมครับ พูดกับประชาชนหนึ่งนาทีเดี๋ยวจับเวลาเนาะพร้อมนะฮะ ส่วนผู้แพ้ อ่า

ปีนะครับแล้วก็เราเองเน้นย้ำในเรื่องของ
โครงสร้างนโยบายในรัฐสวัสดิการและก็สังคมสวัสดิการ
คือการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ
จะได้มีสวัสดิการที่ยั่งยืนและเข้มแข็ง

เพื่อกระจายโอกาสให้กับทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาได้นะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญถ้าเป็นเรื่องการบูรณาการความร่วมมือกับกองทัพ
ในแง่หนึ่งเนี่ยในฐานะที่ท่านหัวหน้าเนี่ยดูท่านจุรินทร์เนี่ยครับดูแลกระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วม
เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในแง่ของโควิดที่ผ่านมาเนี่ย

หรือว่ามีพี่น้องเกษตรกรเข้าไปสามารถใช้ที่ดินบริเวณนี้ได้
แล้วเราก็ยังมีเรื่องของการที่จะพยายามมองในแง่อนาคต
คือการค้าออนไลน์การส่งออกต่างๆเพิ่มขึ้น
แล้วก็สุดท้ายขอยืนยันในเรื่องของประชาธิปไตยสุจริตนะครับ
แต่เป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์ยืนหยัดแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องมาอย่างจริงจังครับ

ครับพรรคก้าวไกลเรามีนโยบายในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพนะครับ
เราเชื่อว่าถ้าเราจัดการปัญหากองทัพได้

จะรวมไปถึงการทำให้ทหารชั้นผู้น้อย

เพื่อนำไปสู่การทำให้ทหารเข้าสู่

ผมเชื่อว่าประเทศไทยภายใต้การนำของพรรคก้าวไกล
เราจะสามารถทำให้กองทัพกลายเป็นกองทัพที่มีความเข้มแข็ง

นึกจะบอกว่าการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต
เอาเลยนะ

แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองมากๆ เลยนะคะยินดี

นะครับ อี พี ถัดไปจะเป็นตัวแทนจากสองพรรคการเมืองไหนนะครับ
จะมาคุยกันเรื่องนโยบายประเด็นสาธารณะอะไรนะครับ
โปรดติดตาม อี พี ถัดไปของเรานะครับ
และทุกคนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ